ไปที่จังหวัดยะโสธรค่ะอันนี้เป็นเรื่องของหนุ่มคนหนึ่ง
เขาบอกเขาเจ็บใจแต่อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างเขาก่อนนะ
เขาบอกว่าแฟนเขาไปหลอกให้เขาค้ายา
โดนตำรวจเนี่ยจับหลายรอบแล้ว
โมโหวันนั้นดื่มเหล้าย้อมใจสักหน่อยต่อ
ด้วยการเอาทินเนอร์ไปราดบนรถเก๋งของแฟน

ไฟลุกอะนะ ใช่ไฟลุกสิคะ โอ้โหหมด
สภาพนี้พี่เบิร์ตว่าจะเหลืออะไรให้ เหลือโครง
ใช่จริงนี่คือรถเก๋งสีเทาคันนี้นะ
บอกบอกป้ายทะเบียนหน่อยแล้วกันกไก่งงูหกแปดห้ายะโสธร
จอดอยู่ที่หน้าบ้านหลังนึงค่ะในพื้นที่ตำบลสำรานนะ
ที่อำเภอเมืองค่ะ ถูกไฟไหม้ทั้งคันอย่างที่เห็น
คนก่อเหตุคือใครนายสิริชัยศรีใสคำนะคะ
อายุสามสิบแปดปีเจ้าตัวไม่ได้หนีไปไหนหรอก
ยืนดูผลงานตัวเองอยู่ตรงนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยไปถาม
สิริชัยทำทำไมอะเนี่ยเจ้าตัวก็อาการเมาหนักเลยค่ะ
ตำรวจบอกเอางี้ไปกันก่อนที่สพยะโสธรก็แล้วกัน
สิริชัยเล่าแบบนี้โอ้ผมมานั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ

ตีสี่ของวันที่สิบแปดพฤศจิกาผมแค้นผมแค้นมานานละ
ผมเลยขับรถมาที่บ้านแฟนสาวผมเอาทินเนอร์ไปราดรถเก๋งจุดไฟเผาเลย
แต่คือเขาพูดจาน่ะพอจะรู้เรื่องว่าเขาทำก็จริง
แต่มันก็ยังวกไปวนมาตำรวจบอกก็จับใจความได้ว่า
สาเหตุที่ทำเพราะว่าสะสมแค้นเพราะว่าแฟนสาวที่คบหากันอยู่
หลอกให้ไปขายยาบ้าลองฟังเสียงสิริชัยเล่าจ้ะ
แล้วมาบอกผมความจริงว่านี่คืออะไร
ที่แรกคุณเขามาหาผมสั่งยาให้ผมขาย แล้วก็ผมก็เล่นสล็อต
แล้วคุณก็มาแฮกผม ในมือถือครับผม
ในจุดจุดหนึ่ง ผมขายยาแล้วโทรศัพท์ที่เขา
โทรศัพท์แอป Oppo นะที่เราให้ผมใช้นะ ครับ
มันเป็นซึ่งเชื่อมต่อข้อมูลคือมี ที่สาเหตุเผารถเนี่ย เผารถคือความหมายว่าผมอยากรู้ว่าคุณล่อใช้ผมหรือเปล่า พี่ขวัญคะช่วยรบกวนแปลไทยเป็นไทยอีกทีนึงค่ะ เออ เออถ้าขึ้นซับให้ขนาดนี้แล้วยังไม่รู้เรื่องก็ไป
ต่อไม่ได้แล้วนะคะ คุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดนะผมก็ไม่รู้

ว่าตัวเองก่อเหตุไม่พอยอมรับว่าเสพยาบ้าไปด้วยห้าเม็ดอีกต่างหากเอาแน่นอนอะต้องโดนนะเรื่องคดียาเสพติดนะคะ
ส่วนแฟนสาวที่เขาเอ่ยอ้างถึงนางสาวเอนามสมมุตินะคะ

เขาบอกว่าคนที่หลอกอะคงเป็นแฟนเก่าของสิริชัยอีกที
ไม่ใช่หนูแน่ ค่ะ แต่ว่าหนูอะเพิ่งจะ
คบกับเพิ่นได้ปีหนึงเรื่องที่เพิ่นว่าหนูหลอกให้เพิ่นขายยานี่บ่แม่นค่ะหนูเพิ่งจะหนูเพิ่งจะคบกันนำเพิ่นได้ปีหนึงค่ะ
แต่ว่าเพิ่นไปติดคุกออกมาน่ะคือสี่ปี เพิ่นเพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้สองปีจ้ะ ปกตินิสัยเพิ่นเป็นจังไดเนี่ย เพิ่นก็บ่เคยเป็นแบบนี้ค่ะแต่ว่า เพิ่นสงสัยเพิ่นเล่นยามั้งค่ะ ก็อธิบายว่าเธอเพิ่งมาคบจะมาบอกว่าเป็นเธอได้ยังไงนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยอะก็คงจะเป็นเพราะเสพยาแต่ยังบอกต่อด้วยนะคะปกตินายสิริชัยก็ไม่รุนแรงอะไรนะตอนหลังเห็นไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและ
เธอบอกว่าเดี๋ยวขอกลับไปปรึกษาครอบครัวก่อนว่าจะทำยังไงต่อเรื่องของคดีความเนี่ยอะแน่นอนว่าก็ถูกแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์แต่ประเด็นคือมันมีประโยคที่เธอบอกว่า เดี๋ยวถามที่บ้านก่อนว่าให้ ว่า